ไปที่จังหวัดชนบุรีครับมีผู้เสียหายบอกหมอปลาช่วยด้วยหมอปลาช่วยด้วย
นะครับคือหมอปลาเนี่ยนะฮะต้องไปตรวจสอบกรณีที่มีคนเนี่ยถูกสินแสหลอกดูดวง
หลอกดูดวงไม่พอบอกมีการอะไรนะเขาเรียกสะดอกเคราะห์สะดอกเคราะห์ต่อชะตาด้วย
โอ้โหหมดเงินไปเป็นหมื่นนะครับแล้วไปดูประวัติโอ้โหสินแสคนนี้หลอกลวงมาเพียบเลย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีกับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ครับ
แล้วก็กันจอมพลังนะครับไปแจ้งความที่สพเมืองพัทยา
ให้ดำเนินคดีกับสินแสคนหนึ่งครับมีประวัติโชคชนเรื่องการหลอกดูดวง
ทำพิธีต่อชะตานะครับรวมถึงการออกอุบายให้เหยื่อเนี่ยออกรถป้ายแดงให้
แล้วก็เอารถหนีไปฮะ หนึ่งในผู้เสียหายคือคุณแพมอายุ ยี่สิบสี่ ปีเล่าบอกว่า
เธอเนี่ยรู้จักสินแสจากเพื่อนร่วมอาชีพโดยติดต่อสินแสให้มาเปิดไพ่ดูดวงให้หน่อย
ปรากฏว่าสินแสรายนี้ทักเลยแม่คุณเนี่ยมีเด็กตามอยู่นะแล้วจะเกิดอุบัติเหตุนะ
จะมีอันเป็นไปนะครับต้องสะดอกเคราะห์ถวายเทียนในราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท
เธอบอกเธอเชื่อครับจ่ายงวดแรกไปก่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทงวดต่อไปก็ทยอยจ่ายทยอยจ่าย
รวมมีเงินที่จ่ายไปทั้งหมด สองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ก็ยังถูกสินแสตื้อนะครับ
ทำให้ครบทำให้จบนี่มาบอกแบบนี้กลอุบายเหมือนเดิมเสนอจะจุดเทียนสะดอกเคราะห์ให้อีก
กระทั่งเธอโอ้โหสงสัยฉันโดนแล้วโดนหลอกแน่แล้วนะครับ
เพื่อนเนี่ยเอาข่าวของสินแสนี้มาให้ดูไงก็เลยรู้สึกว่าตัวเองโดนหลอกแล้ว
ส่วนคุณเปียวคุณเปียวอายุยี่สิบสามปีนะครับผู้เสียหายอีกรายนะครับถูกหลอกแบบแบบเดียวกันนะฮะ
เสียหายไปคนนี้เนี่ย สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ได้เงินคืนมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แล้วสินแสก็หายตัวไปครับ
ต้องสะดอกเคาะนะ ใช่ต้องแบบถวายเทียน ใช่เขาก็บอกว่าเบ็ดเสร็จเป็นห้าหมื่นเอ็ด ใช่ตอน
แล้วทีนี้แกบอกว่าหนูก็จ่ายไปสองงวดแรก
หนูจ่ายไป สองหมื่น สองหมื่นค่ะแล้วก็งวดสุดท้ายห้าพันเก้า
ผู้หญิงผู้เสียหายสองคนนี้นะครับ
เชื่อว่าสินแสรายนี้นะฮะแม่ สามารถช่วยเหลือเขาได้จริง
คือมีการรีวิวจากเพื่อนร่วมอาชีพไงมา
บอกว่าดูดวงต่อชะตากับคนนี้แล้วชีวิตดีขึ้น
การงานดีขึ้นก็เลยเชื่อครับหมอปลาล่ะหมอหมอปลาว่ายังไง
หมอปลาระบุว่าสินแสคนนี้เคยเป็นข่าวดังนะ ถ้าย้อนไปดูเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เรื่องเกี่ยวกับการแก้กรรมนะครับแล้วก็ไม่มีใครแก้กรรมได้หรอก
หมอปลาบอกเตือนว่าอย่าไปเสียเงินกับเรื่องแบบนี้จากนั้นหมอปลานะครับ
ประสานไปยังสินแสบอกมาเจรจากลายเกลี่ยกันที่โรงพักมาแต่สินแสสินแสบอกว่ายังไม่สะดวก
ติดธุระอยู่ต่างจังหวัดทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของสินแส
ไม่มีใครอยู่ครับแต่ก็ไปพบกับคนที่มาติดตามทวงหนี้กับสินแสด้วย
ซึ่งเป็นบริษัทเจ้าหนี้ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสินแสเนี่ยไปกู้ทองมาฮะ
แล้วขาดการผ่อนชำระหลายเดือนแล้วคือมาเก็บหนี้ทีไรบ้านเงียบบ้านปิด

ผมไม่เคยเจอ ระยะเวลาที่เราเริ่มประท้วง โอ้สามสี่รอบแล้วพี่
ไม่เคยเจอเขาเลยใช่ครับ อืมพอรู้ยอดไหมว่ามันกี่หมื่น
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่แต่ก็พอสมควรอยู่ครับ